ส่วนความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมวันนี้มีไหม

เพราะว่าเพจทะลุฟ้าเขาโพสต์รวมตัวแล้วบอกว่าวันนี้เวลาเดิม
คือเขาบอกว่าจะเป็นกิจกรรมให้มันเป็นสีชมพู

นะครับกิจกรรมเขาชื่อว่าศาสตร์ศรีแสดงกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์
ไล่นายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชานะฮะ
คือเป้าหมายนะครับในการเคลื่อนขบวนเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะฮะ
เขาขึ้นรูปเป็นสีชมพูเลยแล้วก็มีโลโก้ของสถานที่ต่าง
นะครับเนี่ยครับมันแปลว่าอะไรล่ะพี่ต้นพี่ปุ้ย
หมายถึงจะไปตามที่เหล่านี้หรือจะเลือกไปในบางที่เหล่านี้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
คือเป็นปริศนา ครับ
ภูมิใจไทยพักประชาธิปัตย์พรรคพลังประชารัฐ อ่าเซเว่นอีเลเว่น เอส ซี จี

อันนั้นนี่อะไรเนี่ยข้างก่อนถึงกองทัพบกเล็กนะ

แต่เราก็ไม่รู้ว่าทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไง

แต่นี่เป็นการประกาศเอาไว้ในเพจของเขานะฮะเพจทะลุฟ้าครับ
แม่ก็สีชมพูสงสัยจะมีสีชมพูติดไม้ติดมือไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ

ถ้าเกิดว่าจะมีการเคลื่อนไหวชุมนุมเนี่ยต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องกันหลายวันเหลือเกินจริง
แต่ไม่ว่าจะชุมนุมที่ไหนก็ตามตอนนี้นะครับให้จับตาว่าที่ปิดท้าย ล้างโรงลิเกส่วนใหญ่จะมาจบที่สามเหลี่ยมดินแดง อืม

คือตั้งใจจะมาบ้านนายกเข้าไม่ได้สักทีรอหนึ่งทมรอนะฮะ